อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเจ้าของรถกระบะคนหนึ่งเขาจอดรถเอาไว้ในซอยคลองหลวง ยี่สิบเจ็ด
จอดตามปกติตื่นเช้ามาเออเดินควงกุญแจมาเลยเดี๋ยวจะขับรถออกไปทำงาน ครับ
ซุดลงไปกับพื้นเลยค่ะรถยังอยู่นะแต่คุณดูสิอะไรหายไป
ล้อสี่ล้อหายเกลี้ยงอะค่ะ
สี่เลยเหรอสี่ล้อเลยเนี่ยโอ้โหเอาแล้วโอ้เอาไม้มาหนุนไว้ให้
ก็ยังอุตส่าหนุนไว้ให้เนอะ ยังอุตส่าห์เอาไม้มาหนุนไว้ให้เขาดูต่างหน้าค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่ซอยคลองหลวงยี่สิบเจ็ดก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ
มันเป็นย่านชุมชนนะคุณทัศนัยประชาชนเนี่ยอยู่กันเยอะ
รถรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีรถยนต์ก็ดีจอดอยู่เต็มไปหมดเลย
และรถของผู้เสียหายก็ยังจอดคาให้เจ็บใจเล่นอยู่แบบนี้ค่ะ

อุตสาหะเหลือเกินเอาทุกอย่างมารองไว้ให้แต่เอาล้อเข้าไปหมดเลย
ทีนี้เขาบอกว่ามันมีรอยแม่แรงยกล้อที่พื้นถนนช่วงบริเวณล้อหลังด้วย
แต่กล้องวงจรปิดบริเวณนั้นดันไม่มีค่ะก็เลยตรวจสอบยากหน่อย
นี่แหละค่ะเจ้าของรถที่ถูกขโมยล้อไปนายสันติวันคำเขาบอกว่า
เขาอยู่ห้องเช่าใกล้กับจุดจอดรถแต่ที่ห้องเช่าไม่มีที่จอดรถให้ก็เลยต้องเอามาจอดริมถนน
เช้ามืดของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะเอารถมาจอดแล้วก็ไปทำงาน
พอเลิกงานกลับมาดูรถเอ๊ะก็ปกติดีนะก็กลับเข้าที่พักไป
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะตื่นเช้ามาเดินไปที่รถจะขับไปทำงานแล้ว
ไปยังไงอะ ไม่มีล้อเหลือสักล้อหนึ่งเลยไม่รู้จะขับไปยังไงดีก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจ
ซึ่งล้อแม็กซ์ที่ถูกถอดออกไปเนี่ยนะคะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วสีน้ำตาล
ซึ่งใช้ล้อที่ติดรถไปเทิร์นมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทอะหายเกลี้ยงเลย
แล้วก็ไปเจอว่าเอ๊ะ หน้าตามันเหมือนเลยอะเนี่ยเนี่ยร้านนี้เขาขายล้อแม็ก
ลักษณะคล้ายกับล้อแม็กซ์ของผู้เสียหายที่โพสต์เลยนะ
เปรียบเทียบดูแล้วก็คันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่า
มันเหมือนล้อของเรานะอย่างนี้นะ
ร้อนไปที่ร้านขายล้อรถยนต์ยางรถยนต์นี้อีกว่าเอ้า
ภัยมาถึงตัวเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่เรื่องมาตกที่เขาได้ เออ
ไปตรวจสอบร้านขายล้อแม็กซ์นี้กันเลยนะคะนายจุมพลหงิมห่วง
เจ้าของร้านบอกว่าโอ๊ยล้อแม็กซ์ที่เอามาโพสต์ขายเนี่ย
ไม่ใช่ของนายสันติที่ถูกขโมยมาแน่นอน
เพราะล้อแม็กซ์อันนี้มีลูกค้าเขาเอามาเปลี่ยนที่ร้าน
แล้วขายให้กับเขาสี่วันก่อน

เพราะว่าเขาหายวันที่หนึ่งใช่ไหม

ล้อแม็กของร้านกับของนายสังติเนี่ยมันต่างกัน
ฝาปิดดุมล้อลายยางและจุกลม

ยางแต่ละยี่ห้อเขามีลายไม่เหมือนกัน ลายดอกยาง ลายเส้นยางมันไม่เหมือนกันก็ดูได้ อืม ครับ
เขาฝากบอกถึงชาวเน็ตเลยนะคะว่า
คนที่เอาภาพล้อแม็กร้านเขาไปแชร์จนเกิดความเข้าใจผิดเนี่ย
ร้านเขาเสียหายนะเนี่ยเขาก็กลัวลูกค้าจะเข้าใจผิด
ลูกค้าจะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงร้านนี้รับของโจรมาขายให้เขาหรือเปล่า

เพราะถ้ารับมาขายจริงแล้วเขาซื้อไปเขาก็กลายเป็นรับของโจรต่ออีกทอดนึงไง

ระวังนะใครที่เอามาแชร์แบบ เหมือนจะหวังดีแต่ดูแล้วเอ๊ะทำเขาเดือดร้อนเนี่ย

ตำรวจสภคลองหลวงก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
จะได้หาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ต่อ
เราสังเกตที่รถจอดอยู่นะฝั่งตรงข้ามคือตลาดนะ

มันมีร้านค้าอยู่มันมีของขายมีคนอยู่และตอนทำเนี่ยมันต้องใช้เวลาสี่ล้อนะ
มันไม่ใช่จะทำได้แบบ โอ้โห สามนาทีสี่นาทีเสร็จ

หรือเข้ามากันสี่คนแล้วแม่แรงคนละคนละอันเงี้ยเหรอ ก็ไม่รู้ เอาเอาใจช่วยตำรวจนะคะ ตามจับตัวให้ได้หน่อยรถไม่มีล้อเนี่ยลำบากมากเลย เออช่วยช่วยกันอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหพยายามเหลือเกินนะครับ